ส่วนที่ปฐุมธานีนะคะไปดูกันหน่อย
ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีสั่งปิดสองตลาดดังย่านรังสิตแล้วนะคะ
หลังพบว่ามีแรงงานต่างด้าวติดโควิดค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีมีคำสั่งปิดตลาดสุชาติแล้วก็ตลาดพรพัฒน์
เป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ เพราะว่าไปพบว่ามีแรงงานต่างด้าวติดโควิดเพิ่ม
เพิ่มเก้าคนค่ะ บุคคลที่ติดเชื้อเนี่ยเข้าไปทั้งสองตลาดนี้
ก็เลยต้องมีการสั่งปิดตลาดแล้วก็ทำความสะอาดรวมถึงคัดกรองรายงานต่างด้าว
ทำงานอยู่ในตลาดอีกจำนวนนึงด้วยและห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทั้งสองตลาดนะคะ
โดยแรงงานที่ที่พบเชื้อทั้งหมดเนี่ยทั้งเก้าคนเนี่ยถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านตัวเมืองปทุมธานีนะคะประชาชนในพื้นที่จำนวนมากก็ใช้ช่วงเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ออกมาข้างนอกค่ะมาทยอยซื้อของใช้จำเป็นของแห้งต่างตามห้างสรรพสินค้า
เพราะว่าปฐุมธานีเนี่ยยกระดับเพิ่มมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด
ตั้งแต่สองมกราคมก็คือวันนี้แล้ว
ห้างเองก็มีมาตรการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะคะ
ให้ทุกคนลงทะเบียนแอปไทยชนะ
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้าง
ใครที่จะเดินทางมาซื้อสินค้าต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
สินค้าที่ประชาชนมาซื้อกันก็เอาง่ายก็กักตุนนะคะ
มีของสดมีของแห้งน้ำดื่มปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารนะคะ
ชาวบ้านเขาก็หวั่นใจแหละก็เลยซื้อของไปกักตุนกัน
แต่ว่าจริงในแพทย์ทวีสินบอกแล้วนะคะว่า
ไม่ต้องกักตุลเพราะว่าเราจะไม่ปิดเราจะไม่ล็อกดาวน์
แต่ว่าต้องกาดอย่าตกแล้วก็ดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองให้ดี
แต่เนื่องด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตามที่เรารายงานไปนะคะมาตรการมันก็ต้องเข้มข้นขึ้นต่อเนื่องตามลำดับ